เดี๋ยวจะพาไปดูการไล่จับกลุ่ม
ผู้ต้องสงสัยของตำรวจที่สพสะดาว

เพราะว่าตำรวจเขาไปเจอชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มา

แล้วหน้ารถมีขวดน้ำ

เป็นพืชยาเสพติดผิดกฎหมาย

เข้าไปในตลงตลาดตำรวจก็ไล่ตาม

แล้วตอนที่แบบผ่าตลาดไปแบบนี้เลยนะ

ตำรวจก็ตะโกนเอาช่วยกันจับหน่อยช่วยกันจับหน่อย

คือตำรวจเขาบอกว่าเขาก็พยายามจะจับให้ได้
ไม่ใช้วิธีการแบบยิงให้รถล้มหรือว่ายิงให้ยางระเบิดอะไรอย่างนี้
อันตรายไงเสี่ยงไปโดนชาวบ้านเนี่ย
แล้วดูสิคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพที่ติดจากกล้องบนหมวกกันน็อก
มันก็เลยให้ฟิลลิ่งแบบโอ้ยสมจริงเหลือเกิน
เพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาออกปฏิบัติหน้าที่
ต้องมีหลักฐานเอาไว้ว่าเขาทำอย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย
รถจักรยานยนต์วิ่งหนีเข้าตลาดสดครับ

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพสะดาวจังหวัดสงขลานะครับไล่ล่า ผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง
ตอนที่เจอนะเรียกตรวจแต่กลับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ตำรวจก็ไล่นะครับไม่ลดละนะครับซึ่งที่สุดแล้วก็จับได้นะฮะ
มีชาวบ้านก็ช่วยกันด้วยนะครับ

สิทธิ์เมืองจันทร์รองสารวัตรป้องกันและปราบราม
ปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรจราจรสพสะดาว
ซึ่งเป็นผู้ที่ไล่ติดตามจับกลุ่มคนร้าย
บอกว่าเห็นผู้ต้องสงสัยขี่รถผ่านมา
แล้วที่ตระก้าหน้ารถมีขวดน้ำอยู่
เห็นก็รู้เลยว่าเป็นน้ำใบกระท่อม

แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมหยุดเร่งเครื่องหนี
ก็เลยไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะฮะ
บางช่วงนี่ขี่ย้อนสอนขี่ผ่านทางของชาวบ้าน

แล้วก็ยังใช้จังหวะหนึ่งเนี่ยคว่างของกลางทิ้งด้วย
นี่ฟึ๊บเลยทำลายหลักฐานนะครับ
แต่ที่สุดแล้วก็จนมุมจนได้ตอนที่หนีเข้าไปในตลาดนัด
นะครับ ณเวลานั้นถามว่าโอเคสิ่งที่ที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นน้ำต้มพืชกระท่อม
แต่ว่าถามว่าในตัวร่างกายเขาจริง

แล้วก็ต้องให้ถึงที่สุดครับ แล้วไอ้

เพราะฉะนั้นคนร้ายทั้งหลายฮะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขามีกล้อง
หมวกติดหน้ารถติดอะไรเต็มไปหมดแล้วนะ
พฤติกรรมเนี่ยต่อให้หลบหนีไปได้ก็พฤติกรรมหรือว่าใบหน้านี่ชัดเจนหมดนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปห้าข้อหาสำหรับนายคนนี้นะครับ
ก็คือมียาเสพติดก็คือน้ำต้มพืชกระท่อมไว้ในครอบครอง
ข้อหาขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่มีใบอนุญาตในการขับรถ
ขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ขับขี่รถย้อนสอนด้วย ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติตามหน้าที่ด้วย
ทั้งหมดก็มาจากเรื่องของน้ำกระท่อม